วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวสัมผัสอากาศหนาวเย็น
วันนี้ต้องฟังหน่อยนะครับเพราะว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับ
อากาศหนาวเย็นจากบริเวณประเทศจีนมีการแผลลงมายังเมืองในของเราหลายพื้นที่
รู้สึกถึงลมเย็นที่พัดเข้ามาปกคลุมโดยเฉพาะตอนเช้ากับตอนค่ำ
มีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับความเย็นที่เข้ามาจะมีการสะสมไปเรื่อยนะครับ
จะทำให้อุณหภูมิหลังจากนี้มีโอกาสที่จะลดลงอย่างต่อเนื่อง
นี่คืออุณหภูมิในช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับส่วนตอนกลางวันแดดค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ
ที่เป็นแบบนี้ก็เป็นปัจจัยจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศเย็นจากจีนนะครับ
มีการแผลลงมาแล้วก็แผลลงมาสะสมอย่างต่อเนื่องนะครับ
จึงทำให้อากาศนั้นมีแนวโน้มที่จะค่อยแห้งแล้วก็ที่สำคัญครับ
จะทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะภาคเหนืออีสานมีอากาศเย็นนะครับ
นี่คือลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ

พื้นที่ที่เป็นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยนะครับ
คือบริเวณที่มีอากาศเย็นนะครับ
จะสังเกตว่าแผลลงมาจนถึงบริเวณอีสานตอนบนแล้วนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดว่าจะมาถึงกรุงเทพในช่วงประมาณวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
เราก็จะได้เจอกับลมเย็นที่ผิดแผกไปจากช่วงวันสองวันที่ผ่านมาแน่นอน
นี่คือลักษณะความเย็นที่เข้ามาจะสังเกตว่ามีการแผลลงมาเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ถึงแม้ว่าในช่วงต้นสัปดาห์หน้าจะแผ่วลงไปนะครับ
แต่ว่าความเย็นที่เข้ามาสะสมก็จะทำให้อุณหภูมินั้นค่อยเย็นลง

สังเกตว่าในช่วงวันศุกร์เนี่ยนะครับอุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า นะครับ
ส่วนบริเวณกรุงเทพมหานครอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
นี่คือการคาดการณ์ในช่วงวันหยุดนี้นะครับ
หลังจากนั้นครับช่วงวันจันทร์เนี่ยนะครับ
บริเวณความกดอากาศสูงจะมีการแผ่วถอยร่นกลับไปนะครับ
ถึงแม้ว่าการกลับไปครั้งนี้จะทำให้บริเวณหลายพื้นที่เนี่ยนะครับ
มีลมน้อยลงแต่ว่าความเย็นที่เข้ามาสะสมก็จะทำให้เราได้เจอกับอากาศหนาวเย็นต่อเนื่อง
อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าการมาของอากาศเย็นนั้นมาพร้อมกับกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ซึ่งทำให้คลื่นลมบริเวณฝั่งอ่าวไทยมีกำลังแรง
ใครที่จะออกเดินเรือทำกิจกรรมต่างบริเวณริมชายฝั่งต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ